ลงใต้กันหน่อยคุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดสงขลา
ไปดูปฏิบัติการสุดระทึกของเจ้าหน้าที่เขา
ไปบุกจับกลุ่มคู่หูนะคะยาเสพติด
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก่อเหตุนะไปยิงคู่อริเสียชีวิตไปสองศพค่ะ
สาเหตุมาจากเรื่องของการแค้นที่ติดค้างค่ายาเสพติด

เจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือเลยค่ะ
ตำรวจสงขลาร่วมกับตำรวจรัตภูมิชุดปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
เป็นปฏิบัติการเข้าไปปิดล้อมบ้านเป้าหมายนะ
ในพื้นที่อำเภอรัตภูมิที่จังหวัดสงขลา
คือตั้งเป้าจะไปจับสองผู้ต้องหาคนสำคัญนะคะ
คือนายธีรวิทย์ฤทธิรัตน์หรือว่าแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็นายจารึกสุวรรณชาตรีหรืออามอายุ ยี่สิบหก ปี

แล้วก็เป็นเอเย่ ผูกก็ไปเนี่ยค่ะคุมตัวได้นะ
สุดท้ายจับได้พร้อมกับปืนหกกระบอก
เป็นปืนสงครามอากาศสองกระบอก

ปืนพกสั้นจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอก
แล้วก็เก้ามมอีกหนึ่งกระบอก

คือการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากทั้งคู่เขาไปร่วมกัน
ก่อเหตุยิงคู่อริเสียชีวิตต่อเนื่องกันเลยนะคะสองศพ

อายุสามสิบสองปีจนเสียชีวิต
เสียชีวิตคารถจักรยานยนต์เลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ถัดมาอีกสองวันนะไปก่อเหตุยิงนายสุบินลักวิทูล
อายุสี่สิบห้าปีเสียชีวิตในสวนยางพาราเช่นกัน
ทีนี้จับได้เนี่ยไปสอบสวนสองผู้ต้องหาก็สารภาพนะคะ
ว่าสาเหตุเกิดจากผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ย
ติดค้างเงินค่ายาเสพติดก็เลยลงมือยิงทิ้งอะค่ะ
จากการตรวจสอบประวัติยังพบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
มีหมายจับติดตัวคนละสองหมายด้วยทั้งข้อหารวมกันฆ่าผู้อื่น
ความผิดเกี่ยวกับปืนปล้นทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันนะคะ